ไปต่อกันที่นางเอกสาวปูประยากันบ้างค่ะ
ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยเธอบอกว่ามีคนชื่นชมเยอะเลยทีเดียว
หลังจากที่มีโอกาสได้ฉายความอินเตอร์
นอกจากนี้เจ้าตัวยังขอชี้แจงถึงประเด็นที่บอกว่า
อดีตคนรักเก่าอย่างคุณโน๊ตไปจีบสาวใหม่ดาวิกา
เรื่องนี้เธอจะรู้สึกยังไงติดตามค่ะ

สำหรับนางเอกสาวปูปรายากับการโชว์ตัวบนพรมแดง
ในงานเลี้ยงการกุศลระดมทุนให้มูลนิธิ
เพื่องานวิจัยโรคเอดที่ได้จัดขึ้นที่นิวยอร์กอเมริกา

โดยนางเอกสาวค่ะเผยว่าเป็นการเดินทางไปร่วมงาน

เพราะว่าเธอนั้นสนใจอยากจะทำเรื่องราวแบบนี้ดีนั่นเอง
ก็ตั้งใจจะไปเป็นเงียบเรียบง่าย
แต่มันไม่เงียบไงพอลงลงโซเชียลปุ๊บโอ้โห
เพราะเธอสวยแซ่บไงใส่ชุดรู้สึกว่าจะของเวอร์ซาเช่นะ
ใช่ค่ะก็มีกระแสดีมากเลยนะครับ
ว่าหน้าผมเสื้อผ้าดูอินเตอร์ไม่แพ้ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเลย
เองก็ปลื้มใจที่ทุกคนตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ทั้งนี้นะคะปูเองก็วอนให้บรรดาแฟนหยุดกระแสดราม่า
เปรียบเทียบเธอกับใหม่ดาวิกาสักทีค่ะ
หลังจากที่ทั้งสองได้มีโอกาสออกงานระดับโลก

ก่อนจะขอบคุณไปยังกูรูแฟชั่นคุณม้าออนภานะ

แต่เชื่อว่าพี่ม้าเป็นผู้ใหญ่พอ
แล้วก็ไม่ได้ต้องการจะเหน็บแนมใครค่ะ

บางครั้งปูรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดทำไมก็
ก็เป็นความต้องการที่เราอยากไปอยู่แล้ว

เสื้อผ้านี่แบรนด์จากไหนอะไรยังไง
ก็บาซาเช่ค่ะบาซาเช่แต่งให้ปูครั้งนี้

ปูรู้สึกว่าชุดเหมาะกับปูนะปูชอบ
เห็นแอนนาเดลารูโซลงด้วย

เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสเหน็บโยง
เชื่อมดราม่ากันเต็มไปหมด

จริงขออนุญาตจะใช้คำนี้ได้ไหมอยากให้หยุด
เพราะว่าปูเชื่อว่าคนในวงการบันเทิงทั้งหมดเรา

ขอบพระคุณพี่ม้านะคะที่เขียนชม

ปูเชื่อจริงว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่

คุณปูยังบอกว่าทราบเรื่องแล้วแหละ

พร้อมกับบอกด้วยว่าก็ให้เป็นไปตามที่ฝ่ายชาย

อยากโยงเข้าเรื่องดราม่าแล้วก็ยืนยันด้วยว่า
ความสัมพันธ์แบบคนรักกับโน้ตจบลงแล้ว

แล้วก็ยังยกให้ฝ่ายชายนั้นเป็นคนพิเศษอยู่ค่ะ
ก่อนจะปฏิเสธด้วยนะคะว่าไม่ได้โพสต์อินสตราแกรม
เหน็บมินพิชยาโยงไปอีก
หลังจากมีภาพที่เธอกลับจากต่างประเทศ

ไม่ได้มีของแบรนด์เนมติดไม้ติดมือมา
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าได้พูดคุยกับอีกฝ่ายตลอดค่ะ
เราก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่นะเป็นเพื่อนกันอยู่

ยังไงปูก็ว่าเขาก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งในชีวิตปูค่ะ

ว่าเขาอยู่ในยุคของไอจีเขาก็ชี้แจงได้
แล้วปูเชื่อตัวน้องเองเขาก็ชี้แจงแล้ว
ปูเชื่อว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง

มีโอกาสกลับมา ปูว่าปู

ตอนนี้ปูใช้ชีวิตอย่างมีความสุข

อย่างที่เคยพูดดาราไม่ได้ดรามาติกขนาดนั้น
วันเราไม่ได้นั่งคิดว่าจะนั่งว่าใคร
ไม่ได้คิดอะไรกับตัวมินเลย

ดาราก็ไม่ได้ดรามาติกขนาดนั้น

ที่ต้องสำแดงเรื่องผสมภาษีนะ

คำถามสติอะไรของเธอ
เธอดูแบบดูนิ่งดูดีมาก

นะคะแล้วคุณชมพู่ก็โพสต์ภาพคุณปูปรายาด้วยนะที่ใส่ชุดเวอร์ซาเช่ที่ไปร่วมงานเนี่ย
ก็เลยแบบหุ่นดีแซ่บสวยขนาดนี้นะคะ
อยากสวยเหมือนคุณปูก็ออกกำลังกายกันนะคะ